มาดูความคืบหน้านะคะกรณีเหตุสลดในครอบครัวค่ะ
ลูกชายติดกาวดมกาวจนหลอนใช้มีดอิโต้
ฟันกลางหน้าผากแม่แล้วก็ฟันตามแขน
หลายแผลแม่เนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
คดีนี้ใช้คำว่าลูกทรพีได้เลยนะคะตอนนี้เขาถูกจับกลุ่มตัวได้แล้ว
หนีไปไม่ไกลค่ะป่าละม้อแถวบ้านนั่นแหละแล้วก็ยังเมากาวอยู่เลยนะ
ส่วนศพของผู้เป็นแม่ค่ะลูกชายคนโตและลูกชายคนกลาง
นำไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
ลูกชายคนโตและลูกชายคนกลางชื่อว่านายสมเกียจกับนายสมยศกิ่งแก้ว
เข้ารับศพแม่ก็คือนางลำดีกิ่งแก้วที่ถูกนายเออายุสิบแปดปี
น้องชายคนสุดท้องฟันที่ศีรษะแล้วก็แขนอาการสาหัส
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสามสิบเอ็ด
มกราคมที่ผ่านมา คือเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเกิดขึ้นช่วงกลางคืนนะคะ
ในเอลูกชายคนสุดท้องคว้ามีดอีโต้ฟันหัวและแขนแม่หลายครั้ง
หลังก่อเหตุวิ่งหนีไปซ่อนตัวเจ้าหน้าที่จับกุมตัวได้ที่ป่าละเมาะใกล้ๆบ้าน
สาเหตุเขาพอพูดได้อยู่บ้างนะแต่ก็ยังเพ้ออยู่
ถามว่าทำไมถึงทำกับแม่แบบนี้เขาบอกเขาโมโห
ที่แม่ชอบดุชอบด่ามาตลอดเครียดเพราะถูกดุเป็นครั้งสุดท้าย
ก็เลยก่อเหตุขึ้นตำรวจตอนนี้ควบคุมตัวในเออยู่ที่สถานีตำรวจภูทรห้วยโป่งนะคะ
หลังจากนี้จะเอาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดระยองแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตาย ไปถามพี่ชายไปถามคนในครอบครัว
รู้ไหมว่าน้องเมากาวจนถึงขนาดเนี้ยพี่ชายนะคะ การที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นพี่ชายซึ่งเป็นลูกชายคนกลางที่ชื่อว่าสมยศเนี่ยเขาบอกว่าที่ผ่านมารู้ว่าน้องดมกาว
เคยห้ามปรามไม่ให้ดมแต่ก็ไม่ฟังเห็นว่าเวลาดมแล้วจะมีอาการหลอน
แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นมาทำร้ายร่างกายแม่จนตายแบบนี้
ส่วนการดำเนินคดีปล่อยให้เป็นเรื่องของตำรวจฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ เสียใจครับก็ไม่อยากให้แม่จากไปเร็วขนาดนี้ครับ น้องเขาดมกาวมานานหรือยัง เริ่มดมก็ประมาณ สามสี่ ปีอะครับสาม สามสี่ปีได้ครับ เขามีพฤติการยังไง ก็บางครั้งถ้าเขาดม
เขาก็จะมีหลอนๆเฉยๆครับไม่ได้อะไรมากมาย ใจก็สงสารน้องก็เขาอาจจะทำไป
เพราะฤทธิ์กาวครับก็อยากให้ ถึง ตามความเป็นจริงก็ได้ครับ ให้เขาชดใช้กรรมของเขา
ส่วนศพของแม่นะคะ ตั้งสวดอภิธรรมที่วัดเคียเรภาวนารามตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองระยองค่ะ และจะมีพิธีฌาปนกิจ
วันที่ห้ากุมภาพันธ์นี้ค่ะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้อีกครั้งนะคะ